เพื่อที่จะคัดเลือกไปโอลิมปิกที่บราซิล
แข่งขันกันอย่างเข้มข้นก็ลุ้นเชียร์สาวไทย
ตบลูกยางสาวไทยให้ได้ไปแข่งขันต่อที่โอลิมปิกที่บราซิลให้ได้
ซึ่งการแข่งขันในรายการนี้นะครับเป็นรอบคันเลือกที่ประเทศญี่ปุ่น
เขาก็มีเทคโนโลยีใหม่สำหรับการแข่งขันในรายการนี้ด้วย
ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามได้จากรายงานครับ E-System คือระบบปฏิบัติการที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้พัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อให้การทำหน้าที่ของโค้ชสะดวกสบายกว่าเดิมโดยการนำเอาแท็บเล็ตมาติดตั้งไว้บริเวณที่นั่งของผู้ฝึกสอนหากต้องการจะเปลี่ยนตัวขอเวลา
ก หรือเรียกดู video challenge ผู้ฝึกสอนหรือผู้ช่วยก็สามารถกดได้ทันทีค่ะ

ได้เข้าใจถึงวิธีการใช้งาน

จึงทำให้เกิดปัญหาตามมาไม่น้อย
เมื่อซอฟต์แวร์ดังกล่าวยังไม่เสถียรมากนัก
และบ่อยครั้งที่เกมต้องหยุดลง

ผู้ฝึกสอนของไทยก็โดนปัญหานี้ไปเช่นเดียวกัน
เมื่อทีมงานสตาฟได้กดเปลี่ยนตัว

แต่ระบบกลับไม่ทำงานตามที่สั่ง

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนายใหญ่ของทัพสาวไทย

เพราะเข้าใจว่าระบบยังใหม่
และทุกทีมก็น่าจะเจอปัญหาแบบนี้เช่นกัน
จากนี้ต้องมาดู
ว่า อี-System ระบบใหม่ที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ

ต้องการเอาไปใช้ในโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายที่ริโอเดจาเนโร
จะสามารถแก้ไขจุดบกพร่องได้ทันหรือไม่
แต่ถึงอย่างไรก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดี
ที่จะทำให้การแข่งขันวอเล็กบอลดูทันสมัยยิ่งขึ้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน